มาถึงเรื่องที่คนใช้รถรู้สึกว่าโอ้โหเจ็บช้ำใจเหลือเกิน

บอกนี้ทุบอกเพราะว่าถ้าขับรถไปแล้วก็ไปเหยียบบนเส้นทางที่ยางมาต่อย
เราได้ยินเสียงยางมะตอยกระเด็นขึ้นสู่ติดใต้ท้องรถแปะอย่างนี้

ทุกข์เลยค่ะคิดเลยว่าล้างรถลำบากแน่นอน
คุณแล้วคิดดูถ้าเกิดว่าใครที่รถสีอ่อนรถสีขาวแบบนี้นี่เจ็บปวดมากกว่า
ก็ไปดูคันนี้ไปดูภาพของคันนี้แล้วกันนะครับ
เพราะเรื่องราวตรงนี้เปิดเผยในโลกโซเชียลคุณ

ยางมะตอยนะฮะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่าพัชรประพลนำภาพรถยนต์สีขาว
คันหนึ่งคุณดูออกไหมว่าสีขาว ดูครึ่งบนแล้วกัน ดูหลังคาสีขาว
เปื้อนยางมาต่อยเป็นคราบดำกระเด็นติดเต็มรถเสียหายเกือบทั้งคัน

โดยเขียนข้อความว่าเจ้าของรถคันนี้บอกผมว่า
มีรถถูกยางมาต่อยกระเด็นใส่เกือบร้อยคัน

ส่งผลให้รถนักท่องเที่ยวที่สัญจรช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ต่างได้รับความเดือดร้อนจากงานลาดยางมาต่อยเป็นจำนวนมาก
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้ว ช้ำใจนะ

ไม่หรอกคือยางมะตอยล้างยาก

ถ้าไปที่ร้านล้างไม่ดีเป็นรอยแน่รถเรา
ทีมข่าวรถประทุกข์ของเราลงพื้นที่ไปสำรวจเลยนะครับ
ตรวจสอบบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นถนนทางหลวงหมายเลข๒๑
สายสระบุรีลมศักดิ์ช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อย
พบว่ามีการลาดยางมะตอยบนพื้นผิวถนนใหม่จริง
ตั้งแต่พื้นที่เขตตำบลบัววัฒนาถึงตำบลบ้านโพธิ
ระยะทางยาวประมาณสี่กิโลเมตร
ยังคงไม่แล้วเสร็จอีกทั้งยังไม่มีป้ายเตือน
ส่งผลให้ผู้ขับขี่อาจจะขับแซงในช่องจราจร
ที่เขากำลังลาดยางมาต่อยอยู่
เป็นเหตุให้รถได้รับความเสียหาย
เราก็ไปชี้จุดเกิดเหตุแบบนี้
พอไม่รู้ไงว่ามียางอยู่ตรงนั้นก็ขับไป

แบบนี้ต้องถามนะคะถามทางด้านผู้อำนวย
อยู่กับผู้อำนวยการสมนึกแก้วจินดานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ค่ะ ค่ะ

ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีแนวทางช่วยเหลืออย่างไรคะ
ทางคือเป็นงาน จ้างเหมา ก่อสร้างงานฉาบ ผิวพารา ฤดูจีนไทยสามนะครับ ค่ะ ครับ
ซึ่ง เราได้มอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างเข้าดำเนินการตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ครับ
พร้อมทั้งแจ้งเรื่องระเบียบต่างๆในเรื่องอำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้เดินทางผ่านไปมานะครับ
โดยที่ของแขวงการทางมีผู้รับมีช่างควบคุมเป็นผู้ดูแลนะครับ
ช่วงนั้นคิดว่าช่วงก่อนวันที่ยี่สิบห้านะครับที่เขากำลังเข้าดำเนินการนะครับ

แล้วพอดีเราก็ได้ติดตั้งป้ายก็น่าจะครบนะฮะ
แต่ว่าหลักการปฏิบัติ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้

ต้องขออภัยในความบกพร่องหรือถ้าเกิดว่าความบกพร่องจริง
ต้องขออภัยกับประชาชนไว้ในโอกาสนี้ด้วย

แต่ว่ากรมทางหลวงเองได้กำชับมีระเบียบมาตรฐาน
ให้ผู้รับจ้างดำเนินการอยู่แล้วนะครับ

ทั้งแจ้งเตือนในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาอืม
ห้าแปดถึงวันที่สี่มกรานะครับ
ต้องระมัดระวังการติดตั้งป้ายต่างนี้
ให้ครบถ้วนตามมาตรฐานของกรมทางหลวง
ซึ่งได้บอกแจ้งไปหมดแล้วนะครับ
จ้างนี่ทราบเรื่องแล้วใช่ไหมฮะเรื่องนี้ ผมก็ได้โทรบอกไปแล้วว่า เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานะฮะชาวบ้านผู้ได้รับความเสียหายเนี่ย ครับ ครับ
มีอะไรบ้างที่ได้เขาได้รับความเสียหายเช่น ยาง กระเด็นติดรถเขาหลายคันนะ
แต่ว่าทางผู้เสียหายได้โทรมาบอก ซึ่งเขาก็รับทราบแล้วตั้งแต่วันแรกนะครับที่โทรมานะครับ ค่ะแล้วทาง
รับจ้างเองบอกด้วยไหมคะจะดำเนินการยังไงต่อ

ตอนนี้ทางการผู้เสียหายเขาจะดำเนินการยังไงบ้างครับ จะให้ให้ทำยังไง ครับ คือ
คือตอนนี้มันเป็นโลกโซเชียลที่ออกมาเขายังไม่ได้มีการเข้าไปร้องเรียนแต่อย่างใด
แต่ว่าก็มีการเผยแพร่ว่ารถเกือบร้อยคันนะท่านผอได้รับความเสียหาย

ครับ อืม ใครจะเป็นคนช่วยบ้างคะ ครับ ครับกำชับ คุยคุยต่อเลยครับ คุยต่อเลยครับ

คือกำชับให้ผู้รับจ้างตอนนี้คือคือตอนนี้ช่วงปีใหม่ก็หยุดนะฮะหยุดอยู่ แล้วอืม ครับครับ
แล้วถ้าหากผู้ที่เสียหายอยากจะติดต่อร้องทุกข์หรือว่าชี้แจงความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องบอกทางแขวงทางหลวงหรือว่าบอกผู้รับเหมาหรือประสานใครดีคะ
คืออย่างนี้นะครับผมแขวงในฐานะเจ้าของงานนะครับ
อยากจะถ้าท่านเขาได้ได้รับความเดือดร้อนอย่างอย่างไรนะอยากจะมาให้คุยกันนะครับ
มาคุยกันด้วยวาจาก่อนดีกว่านะครับ

สิ่งที่ กังวลนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของการทำถนนตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ระยะทาง สี่ กิโลเมตรตรงนี้ ยิ่งช่วงปีใหม่เนี้ยมีคนสัญจรไปมาด้วย
จะส่งผลกระทบอะไรไหมรวมถึงถนนตรงนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่อะคะ ครับ
ตรงนี้นะครับที่ตอนนี้ลงผิวจราจรแล้วตรงน่าจะผิวมันจะแห้งแล้ว นะฮะ อ๋อ แห้งแล้ว ค่ะ
ใช้บริการได้ตอนนี้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องคืนผิว บริการต้องคืนผิวให้แขวง
เพื่อที่จะบริการประชาชนนะครับ ตรงนี้ป้ายเราก็มีไว้เหมือนเดิม ครับอืมครับ
แต่ว่าผิวมันแห้งแล้ว แห้งแล้วก็สามารถจะ เดินทางได้นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ตอนแรกที่มีปัญหาคือตอนนั้นเขาปูผิวประมาณวันที่
แสดงว่ายืนยันว่าปีใหม่นี้ไม่มีผลกระทบแน่นอนนะคะ ไม่มีนะครับ

เราจะติดต่อกับทางหน่วยงานได้ยังไงนะฮะ
มีเบอร์หมายเลขอะไรไหมครับ ครับ

เอาหมายเลขโทรศัพท์ของแขวงใช่ไหมครับ อ๋อ ครับใช่ฮะ
ได้ครับพอครับใช้เบอร์นี้ไหมฮะเรามีอยู่หน้าจอพอดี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
ค่ะเป็นเบอร์ของแขวงนะคะก็โทรไปบอกความเสียหายหรือว่าร้องทุกข์ร้องเรียนได้
ไปเจรจากันก่อน เออ ครับท่านผอ. ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายจะมาปรึกษาหรือมาคุยให้ยังไงครับ
เชิญนะครับยินดีให้ความร่วมมือนะฮะในการคุยในการตกลงกันยังไงนะฮะเชิญนะครับค่ะ
ครับและหลังปีใหม่คงมีคำชี้แจงจากทางผู้รับเหมาด้วยนะครับท่านผ
ครับ ครับผมก็เตรียมเตรียมไว้แล้วนะเตรียมตอบ
ข้อสักถามแล้วก็คือเราถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแหละครับนะฮะ ค่ะอืมครับ
อำนวยการสมนึกแก้วจินดานะคะก็รับเรื่องเอาไว้รับทราบเป็นอย่างดี
และพร้อมจะประสานทางผู้รับเหมาด้วยส่วนผู้ที่เสียหายก็สามารถแจ้งไปได้ที่
แขวงทางหลวงตามหมายเลขที่ให้ไว้ด้วยค่ะ
คือเข้าใจเข้าใจว่าทางหลวงเนี่ย

เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สัญจร

คงจะไม่มีใครมาร้องอีกแล้วแหละว่าโดนยางมะตอยแบบนี้ช่วงปีใหม่

แล้วก็เรื่องความคืบหน้าจะมีการช่วยเหลือเยียวยายังไงนะครับ
เปิดจากปีใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเรื่องนี้เราตามกันต่อ

รถที่เขาเอาไปล้างมันยังเป็นรอยอยู่หรือเปล่า